เรามาดูในพื้นที่ของภาคใต้กันหน่อย
เพราะว่าภาคใต้ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
คือมีหมอกควันเป็นสถานการณ์ไฟป่าบนเกาะสุมาตราของอินโด
มันส่งผลกระทบเป็นฝุ่นละอองขนาดเล็ก
ปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้ของบ้านเรานะคะ

ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ถือว่าอยู่ในระดับที่เกินมาตรฐานแล้วก็เริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ
ล่าสุดก็มีการประกาศประชาสัมพันธ์การดูแลสุขภาพจากหมอกควันฉบับที่ สาม
กรณีที่จำเป็นจะต้องอยู่ในที่ที่มีฝุ่นควันเยอะต้องใช้หน้ากากอนามัยปิดปากปิดจมูก
เมื่อมีอาการผิดปกติของระบบหายใจหรือว่ามีอาการผิดปกติจากการมองเห็น
จะต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะ
โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลาร่วมกับป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด
เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นแล้วก็กลุ่มจิตอาสาก็ได้ร่วมกันประชาสัมพันธ์ให้ข้อมูล
แนะนำเรื่องของการดูแลสุขภาพในสถานการณ์หมอกควัน
แจกหน้ากากอนามัยจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ชิ้นให้กับประชาชน
ก็หน้ากากอนามัยที่ใช้กันทั่วไปสีเขียวฟ้าซ้อนกันสองชั้น

ส่วนที่จังหวัดปัตตานีเนี่ยนะคะหมอกควันก็มีความหนาแน่นมากขึ้น
อันนี้คือภาพจากตึกสูงนะคะคุณผู้ชม
จะสังเกตเห็นว่าท้องฟ้าเนี่ยมันมันดูแบบเป็นฝ้า
ปกคลุมด้วยหมอกควันทั่วทุกพื้นที่เลยนะคะ
สาธารณสุขจังหวัดปัตตานีก็เตือนค่ะ
หมอกควันที่ปกคลุมทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นลดลง
แล้วก็อาจจะทำให้เกิดอันตราย

หรือว่าเป็นปัญหาด้านสุขภาพจากฝุ่นควันเหล่านี้
จึงแนะนำให้ประชาชนป้องกันตัวเอง

แล้วก็หลีกเลี่ยงการสูดฝุ่นควันโดยตรง
ย้ำให้บุคลากรสาธารณสุขต้องเตรียมความพร้อม

เพื่อการแจ้งเตือนประชาชนอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ